ข้อเสนอคอสชที่จะให้ปรับปรุงร่างรัฐมนูลใน สาม ประเด็นหลัก
ก็ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสองพักการเมืองใหญ่
ที่ได้เตือนว่าจะยิ่งเพิ่มปัญหาให้กับประเทศมากยิ่งขึ้น
ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลตอนนี้ก็ยังคงเดินหน้าชี้แจง
ให้เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องเสนอบทบรรยัติดังกล่าว

หรือว่าส่งให้กรทปรับแก้ในทางลับก็ได้นะครับ
โดยนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลรู้อยู่แล้ว

แต่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความจริงใจและความตั้งใจของรัฐบาล
ที่ต้องการแก้ปัญหาให้กับประเทศรู้ล่วงไป
จึงเปิดเผยให้สังคมรับทราบ

ทั้งนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

หรืออยากเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังเลือกตั้ง

สามารถแจ้งในทางลับให้กับกรทปรับแก้ได้อยู่แล้ว

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ย้ำนะครับว่าสวไม่มีอำนาจพิเศษใดในรัฐบาล
แต่เมื่อถูกถามว่าการให้อำนาจสวสัญหา
สามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้
เท่ากับเพิ่มอำนาจมากขึ้นหรือไม่

ยังไม่รู้ว่ากรทจะพิจารณาเรื่องนี้ออกมาแบบไหน
คือยังไม่รู้นะผมก็ยังไม่รู้นะว่า
ว่าออกมาจะออกไปไงเราไม่อยากพูดไปก่อนนะ
ไม่รู้ว่าคณะกรรมการร่างเขาจะออกมาได้ขนาดไหนผมไม่รู้นะ

เป็นสวแล้วยังให้อำนาจอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้อีก
ถือว่าขัดต่อหลักประชาธิปไตยอย่างชัดเจนนะครับ
หากกังวลว่าจะถูกรัฐบาลคุมงานด้านความมั่นคง
ก็ควรแก้ไขที่ระบบไม่ใช่มากำหนดในบทเฉพาะการ
บุคคลเหล่านี้มาดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพราะว่านอกจากไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแล้ว
ยังทำให้เกิดอำนาจซ้อนอำนาจขึ้นอีกด้วย
ท่านอยากให้พิจารณาก็ไม่มีอะไรครับ
ผมก็เห็นท่านประธานมีชัยท่านก็บอกว่า
ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
คือพวกเรา ก็ได้ให้ความคิดเห็นกันไปอยู่แล้ว
นะครับก็คงจะติดตามการทำงานของกรรมการร่าง

นะครับจริงเวลาก็เหลือไม่กี่วันแล้ว

การแสดงออกก็ค่อนข้างชัดอยู่แล้ว

ผมว่าท่านประธานเองท่านก็ทราบว่าแต่ละฝ่ายคิดอย่างไร
แต่ตรงนี้มันจะกลายเป็นความขัดแย้งขององค์กร

เพียงแค่ต้องมีคำถามในวันนี้มันเป็นความขัดแย้งไหม
ก็เห็นชัดอยู่แล้วว่ากำลังจะสร้างเงื่อนไขความขัดแย้งขึ้นมาใหม่

ออกแถลงการไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐมนูล
และข้อเสนอของคอสชทั้ง สาม ประเด็นหลัก
เพราะเห็นว่าข้อเสนอของคอสชต้องการควบคุมอำนาจ
การบริหารราชการแผ่นดินต่อไปผ่านสวแต่งตั้ง

ดังนั้นเนื้อหาของร่างรัฐมนูลรวมถึง
ข้อเสนอของคอสชจะเพิ่มปัญหา
และสืบทอดอำนาจอย่างชัดเจน
ส่วนความคืบหน้าพิจารณาปรับแก้เนื้อหาร่างรัฐมนูลล่าสุดนะครับ
ที่ประชุมของกรทได้เพิ่มหมวดว่าด้วยปฏิรูปเป็นหมวดใหม่
โดยเน้นการปฏิรูป หก ด้านก็คือด้านการบริหารราชการแผ่นดิน
ด้านการเมืองด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษา
ด้านกระบวนการยุติธรรมและกฎหมายและด้านอื่นๆครับ